หลายพื้นที่คงได้เจอกับความแปรปวนสภาพอากาศ

ลมกระโชกแรงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

แต่ว่าความรุนแรงนั้นจะอ่อนกำลังลงนะครับ
เพราะว่าจุดที่ทำให้เกิดความรุนแรงก็คือแนวปะทะกัน
ช่วงแรกของการแผ่มาของอากาศเย็นมาเจอกับอากาศร้อนชื้น
เข้ามาปกคลุมก่อนหน้านี้ก็ทำให้เกิดความรุนแรงอย่างที่ได้เจอกัน
หลังจากนี้พื้นที่อีสานครับก็จะเป็นจุดที่ท้องฟ้าก็จะเริ่มปลอดโปร่ง
อากาศตอนเช้าก็จะเริ่มเย็นสบาย
แต่ว่าในช่วงบ่ายเนื่องจากว่าท้องฟ้าโปร่งแบบนี้
ก็จะทำให้แสงแดดนั้นค่อนข้างแรงละทีเดียว
ใครจะทำกิจกรรมกลางแจ้งก็ดูแลเรื่องของผิวให้ดีนะครับ
ส่วนฝนหลังจากนี้จะเน้นไปตกในบริเวณฝั่งที่ติดกับพม่าซะส่วนใหญ่
ก็จะเป็นแนวปะทะกันระหว่างอากาศเย็นที่มาจากข้างบน
แล้วก็อากาศชื้นที่มาจากทะเลฝั่งนี้นะครับ
และพื้นที่ภาคใต้ครับก็จะเป็นจุดที่ในระยะนี้ฝนก็อาจจะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ใครที่จะวางแผนไปเที่ยวทะเลในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทั้งสองฝั่ง
อาจจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ตรวจสอบจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องนะครับ
ในช่วงนี้เนี่ยนะครับการแผลลงมาของอากาศเย็นยังคงมีการแผลลงมาเป็นระยะระยะ
นั่นก็หมายความว่ายังคงมีโอกาสเกิดฝนอยู่นะครับ
ซึ่งฝนที่ตกหลังจากนี้สิ่งที่ตามมาก็คืออากาศเย็นที่ถูกดึงมาพร้อมกับพายุหนึ่งลูก
ที่ก่อนหน้านี้สร้างความเสียหายให้กับหลายพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว
ซึ่งหลังจากนี้สีม่วงเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสังเกตดีก็จะมีการแผ่เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
สังเกตว่าเป็นพื้นที่ค่อนข้างกว้างเลยทีเดียว
การแผ่เข้ามาแบบนี้เนี่ยนะครับถ้าหากแรงก็จะดันให้ฝนเนี่ยนะครับไปตกบริเวณตอนล่างของประเทศไทยซะส่วนใหญ่
ถ้าเกิดแรงมากก็ไปตกแถวมาเลเซียแถวอินโดนีเซียนะครับ
ซึ่งจากการตรวจสอบเนี่ยนะครับก็พบว่าหลังจากวันที่สิบห้าก็มีแนวโน้มที่จะมาอย่างต่อเนื่อง
ถ้าหากต่อเนื่องแบบนี้ปริมาณฝนตอนบนลดลงทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับอย่างที่ได้คาดการไว้
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าลักษณะการตกของฝนเป็นอย่างไรบ้างนะครับในวันพรุ่งนี้สำหรับใครที่จะไปทำกิจกรรมกลางแจ้ง
อย่างที่บอกไปนะครับว่าพื้นที่อีสานจะเป็นจุดที่หลายจุดหลายพื้นที่ก่อนหน้านี้เจอความรุนแรงไปแล้ว
หลังจากนี้ท้องฟ้าก็จะเริ่มปลอดโปร่งฝนมีโอกาสตกน้อยลง
จุดที่ต้องระวังหน่อยก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับฝั่งที่ติดกับพม่าภาคกลางฝั่งที่ติดกับพม่าและภาคใต้
ช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มนะครับกับช่วงเวลาประมาณสิบโมงก็จะเป็นช่วงที่อากาศเย็นนั้นมีการแผ่ลงมาก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกิดการปะทะกันแล้วก็เกิดฝนตกเยอะหน่อยนะครับ
นี่คือการตกของฝนช่วงที่ผ่านมาจะสังเกตว่าฝนเนี่ยนะครับมีการค่อยๆเคลื่อนตัวมาแล้วก็เขยิบเข้าไปบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทยซะส่วนใหญ่นะครับ
นี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศหลังจากนี้ยังไงช่วงนี้เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับดูแลสุขภาพด้วยและนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ